เอาละครับท่านผู้ชมครับเราก็เริ่มต้นข่าวสารของเราในวันนี้ด้วย
ข่าวใหญ่ที่ทุกคนกำลังจับตาดูอยู่ว่าการดำเนินคดีกับแก๊งที่เข้าไปในโรงเรียนวัดสิงห์เนี่ย
แล้วไปทำร้ายทั้งครูทั้งนักเรียนทั้งรอปภที่สุดแล้วจะถูกดำเนินคดีแบบไหนอย่างไรบ้าง
ซึ่งต้องบอกว่าข้อหาเนี่ยหนักมากใช่ค่ะนะครับแต่เพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าวันเกิดเหตุนั้น
จุดของวัดสิงห์ที่เขามีงานบวชกับจุดเนี้ยที่กล้องวงจรปิดของโรงเรียนวัดสิงห์
แล้วกลุ่มพวกนี้ที่มางานบวชเนี่ยบุกเข้ามาเพราะไม่พอใจที่ถูกห้ามไม่ให้ส่งเสียงดัง
ตอนที่เขาแห่นาคจะเข้าโบสถ์กันเนี่ยที่เกิดเหตุสภาพแวดล้อมเป็นยังไง
อยู่ไกลกันมากน้อยขนาดไหนถึงได้บุกเข้ามาขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไทยรัฐทีวีเราทำเป็นกราฟิกให้ท่านเห็นนะครับว่าระหว่างวัดกับโรงเรียนนั้นพื้นที่เป็นอย่างไร
วัดสิงห์ อยู่ติดกับโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์เลยนะครับมีเพียงทางรถไฟกั้นกลางเท่านั้น
อยู่ในซอยเอกชัยสี่สิบสามแขวงบางขุนเทียนเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร
วันเกิดเหตุมีการจัดงานบวชกันอยู่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็บริเวณโดยรอบโบสถ์วัดสิงห์เนี่ยเขาก็มีพื้นที่ในการจัดงานทั้งงานเลี้ยงโต๊ะจีน
งานรื่นเริงรวมทั้งการแห่นาคด้วยโบสถ์วัดสิงห์อยู่ห่างจากอาคารเรียนที่ใช้
สอบแกดแพทในวันนั้นประมาณหนึ่งร้อยเมตร ในงานมีการจัดเลี้ยงโต๊ะจีน
มีการเล่นดนตรีมีแตรวงเสียงดังอึกกระทึกคึกโครม
จนมีการขอความร่วมมือจากทางโรงเรียนวัดสิงห์นะฮะเพราะว่าเด็กเขากำลังสอบกันอยู่
ขอให้ทางเจ้าภาพที่มาจัดงานบวชเนี่ยเบาเสียงหน่อย
ทางเจ้าภาพเองเขาบอกว่าเขาก็ทำตามไปแล้วอืมอ่า
ช่วงเช้ามาเขาก็เบาให้แล้วพอถึงเวลาช่วงบ่าย
ช่วงนั้นต้องแห่นาครอบโบสถ์สามรอบก่อนจะส่งนาคเข้าโบสถ์ไปบวชพระใหม่
ก็มีแตรวงนำหน้ากลุ่มวัยรุ่นที่เป็นเพื่อนนาคเนี่ยนะ
อ่าทั้งเพื่อนด้วยรุ่นเดียวกันรุ่นน้องรุ่นพี่ทั้งหลายเนี่ย
อ้างว่ามีสับปะเหลอของวัดมาบอกให้หยุดใช้เสียง
ทำให้ทุกคนที่กำลังสนุกสนานแล้วก็ยอมรับว่ามึนเมาด้วย
โกรธอืมพอต้องหยุดเนี่ยถึงขั้นโกรธเดินออกจากวัดนะฮะ
คือพ่อนาคเขาก็เข้าโบสถ์ไปแล้วแต่เพื่อนนาคเนี่ยเดินออกจากวัด
มาที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ระยะทางประมาณสามร้อยเมตร
เข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ก่อเหตุเริ่มจากทำร้ายรอปภ
ที่หน้าประตูบุกเข้าไปถึงอาคารทำร้ายครูและนักเรียน
รวมทั้งนักเรียนหญิงคนหนึ่งก็ถูกอนาจารย์นะฮะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ ทีนี้ในส่วนของพระนะ
ที่เขาบวชเนี่ยนะครับอ่าก็คือพระของบรรดาพวกที่
เป็นผู้ต้องหาในขณะนี้เขามาบวชกันในวันอาทิตย์เนี่ย
บรรยากาศวันนี้เนี่ยที่วัดสิงห์พระลูกวัดก็ยังทำกิจของสงฆ์ตามปกตินะครับ
หาพระมณ์เทียนพระใหม่นะฮะที่บวชในวันอาทิตย์นะครับ
แล้วเพื่อนเพื่อนมาก่อเหตุขึ้นเนี่ยพระลูกวัดรูปหนึ่งบอกว่า
ตั้งแต่พระใหม่ก็คือพระมณ์เทียน
ให้สัมภาษณ์กับสื่อโทรทัศน์ หลังวันเกิดเหตุหนึ่งวัน
อืม ปรากฏว่า กลายเป็นว่ามีกระแสสังคมโจมตีนะครับ จนทำให้เกิดความเครียด ค่ะ
เก็บตัวเงียบ ไม่พูดคุยกับใคร จนเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้
พระมณ์เทียนโทรศัพท์แจ้งญาติให้มารับกลับไปอยู่ที่บ้าน ค่ะ
บอกว่าอยู่ที่วัดไม่สงบแล้ว ขอกลับไป พักอยู่ที่บ้านก่อน
เพื่อให้สงบ แล้วตลอดเวลาสามวันนะคุณเขมสอนตั้งแต่บวชมาเมื่อวันอาทิตย์นะ
อาทิตย์จันทร์วันนี้อังคาร พระมณ์เทียนเนี่ย ไม่ออกบิณฑบาตนะ
ไม่ได้ทำวัดเช้าวัดเย็นไม่ได้สวดมนต์อะไรเลย
ทำกิจของสงฆ์ไม่ได้เลยอะคือไม่สงบแล้วนะครับอ่า
ซึ่งทางวัดเองทั้งท่านเจ้าวาดหรือว่าพระลูกวัดก็เข้าใจนะครับ
ก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะวุ่นวายใจพอสมควร
วันนี้ทางครอบครัวของพระมณ์เทียนก็ไม่ได้ติดต่ออะไรทางวัดกลับมานะครับ
แต่ก็มีการเปลยว่าพระมณ์เทียนเนี่ยมีความคิดที่จะ ลาศิกขา

อยากจะศึกแล้วไม่อยากบวชแล้วแต่เดิมครอบครัวเขาอยากให้บวชสักสิบห้าวัน
บอกว่าคุณแม่อายุเยอะแล้วก็อยากจะบวชให้แม่อะไรแบบนี้ค่ะ
ถูกต้องก็มีข่าวว่าทางครอบครัวของพระมณ์เทียนนี่เขาก็กำลังคิดคิดกันอยู่ว่า
ถ้าอย่างนั้นอาจจะเป็นการย้ายวัดแทนไหมไปอยู่วัดอื่น

จะได้สงบขึ้นจะได้ศึกษาธรรมะ จิตใจจะได้สงบ
แล้วก็ทางครอบครัวของพระมณ์เทียนที่บวชใหม่ก็อยากจะฝากสังคมว่า
ขอให้เรื่องราวทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยขอให้จบลงเพียงแค่นี้

แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาก็ไม่รู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เชื่อว่าคนในสังคมเข้าใจจังหวะที่เกิดเหตุทางครอบครัวทางพระบวชใหม่
เขาไม่ได้เห็นเหตุการณ์เขาไม่ได้รับรู้ในเหตุการณ์นี้นะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยคนที่ก่อเหตุก็ต้องรับโทษทางกฎหมาย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำรวจสนบางขุนเทียน

ตำรวจบอกแล้วว่าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนี้รวมแล้วยี่สิบสี่คน

นะคะแล้วก็หนึ่งในยี่สิบสี่คนนี้
ชื่อว่านายเอกฝัยหรือว่านายวัลลบนุษย์แฝง

เอกฝัยคนนี้ลักษณะเหมือนเป็นหัวโจกอะค่ะ
คือคนอื่นยี่สิบสี่คนเนี่ยนะเขาโดนกันหกข้อหานัก
แต่ว่าเอกฝัยโดนเจ็ดข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาก็คือข้อหา

คือตอนแรกเนี่ยเพื่อนพยายามจะบอกว่าไม่ใช่เอกฝัยที่ไปลวนลาม
แต่น้องนักเรียนหญิงเขาชี้ตัวได้ชัดเจนตำรวจบอก
เขาชี้ตัวเลยว่าเอกฝัยเป็นคนลวนลามเขา
เอกฝัยก็เลยโดนไปข้อหานักอีกหนึ่งข้อหารวมเป็นเจ็ด

ทีนี้ทั้งหมดทั้งยี่สิบสี่คนเนี่ยนะคะ
ตำรวจสนบางขุนเทียนบอกว่าไม่ให้ประกันตัว
กลัวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไปข่มขู่พยาน
แล้วก็ได้มีการไปตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหา
คนในยี่สิบสี่คนนะคะเขาก็อยู่ในพื้นที่ใกล้กัน
อยู่ในซอยกำนันแม้นสิบสามแยก
สิบสอง ซอยกำนันแม้สิบสามแยกสิบสี่

ไปสิบหกคนที่เป็นผู้ต้องหาสิบหกในยี่สิบสี่นะ
คือตำรวจบอกว่าเบื้องต้นไปตรวจค้นบ้านเนี่ยก็ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไร
ไปตรวจปัสสาวะไม่มีสารเสพติดอะไร
ตรวจประวัติผู้ต้องหากลุ่มนี้ไม่ได้มีประวัติคดีอุกชะกันร้ายแรง
ไม่มีประวัติคดีทำร้ายร่างกาย
มีประวัติก็แค่บางคนมีประวัติเรื่องของคดีเสพยาเสพติดเท่านั้น
ทีนี้ค่ะเอกฝัยเนี่ยเขาก็ถูกนำตัวไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ
แล้วก็ตำรวจเขาก็ได้ควบคุมตัวไว้แบบนี้คนนี้นะคะเอกฝัย

เขาบอกว่าเขาขอโทษทุกคนในสังคมสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับผิดทุกอย่างที่ทำลงไปยอมรับว่าที่ก่อเหตุเพราะความเมา
เขาอ้างว่าจริงแล้วที่เขาเข้าไปในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์เนี่ย
เขาไม่ได้จะไปทำร้ายใครเขาตั้งใจจะเข้าไปพบผู้อำนวยการโรงเรียน
เพื่อไปเจรจากับผอโรงเรียนเท่านั้น
เขาอ้างแบบนี้นะลองฟังดูค่ะ
โทษทุกคนขอโทษอาจารย์ นักเรียนขอโทษทุกคนครับ

ครับ แต่ผมว่าไม่เจอผอ.
ไปทั้งโรงเรียนครับ

เพราะว่าบางคนเข้าไปก็ไม่ได้ทำอะไรก็มี

ก็เหมือนกับทางญาติของผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุ

บางส่วนตั้งใจจะเข้าไปห้ามอะไรแบบนี้
ทีนี้ก็ผู้ต้องหายี่สิบคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะ
ก็ถูกส่งตัวฝากขังที่สารอาญาธนบุรี

ส่งตัวฝากขังที่ศาลเยาวชน
เดี๋ยวมีข้อหาอะไรบ้างจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติม
แต่ว่าทีนี้ทางทีมข่าวของเราได้คุยกับญาติของนายเอกฝัย
เขาก็ยอมรับผิดอยากจะขอโทษกับสังคมในสิ่งที่เกิดขึ้น
รู้ว่าเหตุการณ์มันบานปลายมาจากฝั่งของในเอกฝัยที่ไปหาเรื่องก่อน
ซึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องไม่สมควรนั่นแหละที่จะไปทำร้ายคนอื่น
โดยเฉพาะนักเรียนครูที่เขาสอบกันอยู่ในโรงเรียน
ญาติของเอกฝัยบอกว่าตอนแรกที่รู้ข่าวก็ตกใจว่าทำไมเอกฝัยกับกลุ่มเพื่อนเข้าไปก่อเหตุแบบนี้
แต่เรื่องของการมั่วสุมยาเสพติดเรื่องของอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยญาติบอกว่าไม่มีนะ
ที่บ้านไม่มีที่บ้านทำอาชีพเกี่ยวกับการแสดงตามงานบุญ
เร่งเรื่องรักษาศีลไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
วันเกิดเหตุเอกฝัยบอกกับที่บ้านว่ากำลังคุมเครื่องเสียงอยู่ในวัด
เห็นรุ่นน้องเดินปรีออกจากวัดพุ่งไปที่โรงเรียนทุกคนก็เลยตกใจแล้วก็วิ่งตามไป
แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันกลายเป็นมีเหตุการณ์ชุนละมุนกันเกิดขึ้น
พอมีเหตุชุลมุนเอกฝัยก็เข้าไประงับเหตุเข้าไปห้ามไม่ได้เข้าไปสมทบ
ไม่ได้เข้าไปร่วมทำร้ายครูและนักเรียนอันนี้ญาติของนายเอกฝัยบอกนะคะ
ใช่ ใช่มันไม่น่าจะเข้าไปถึง อืมวันนี้ตำรวจทหารก็พาไปตรวจค้นบ้าน จะได้ดูว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า ค่ะ
นะครับ จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่านายเอกฝัยเป็นผู้ก่อตั้งคณะ

กลองยาวสิทธิ์หลวงพ่อขาวทีมงานลูกพ่อเปี๊ยก
มีสมาชิกอยู่กว่าสามสิบคน
ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กในชุมชนกำนันแม้น
และกลุ่มเยาวชนวัดสิงห์อายุก็สัก
ช่วงสิบแปดสิบเก้าปีอะไรแบบนี้นะครับ
ผู้เรียนจะต้องมาฝึกการแสดงที่โลดผล
ฝึกตีกลองยาวท่ารำประกอบการตีกลองยาวด้วย
เพื่อใช้แสดงในขบวนแห่งานบุญต่าง ค่ะ
นี่ก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดไปถึงคณะกระตั้วอีกคณะหนึ่ง
นะเดี๋ยวเขาจะขอชี้แจงหน่อยเพราะว่าโอ้โหโดนหางเลขไปด้วย
ทีนี้มีอีกคนนึงนะครับที่จากภาพในกล้องวงจรปิด
ในจุดหน้าโรงเรียนเนี่ยทำให้ทุกคนเห็นพฤติกรรมแล้วบอกว่า
โอ้โหนี่ก็หัวโจกเหมือนกันเนี่ยชื่อว่านายดนรามเก่งวิชา
หรือว่าในฟลุ๊กอายุยี่สิบเจ็ดปีหนึ่งในยี่สิบสี่ผู้ต้องหาจากคดีนี้
วันนี้นางสาวปุ้ยที่เป็นแฟนสาวของนายดนราม ขอชี้แจงหน่อยนะฮะ
เธอบอกว่าแฟนนุ่มของเธอถูกสังคมรุมประนามว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในการก่อเหตุ
เข้าไปทำร้ายร่างกายครูนักเรียนรอปภในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
ขอยืนยันว่าไม่จริง ทั้งทั้งที่มีหลักฐานว่านายดนรานเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นแต่ว่าเข้าไปเป็นกลุ่มที่สอง
ซึ่งขอยืนยันว่านายดนรามไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

รวมทั้งการลวนลามก็ไม่ได้ทำ
เพราะว่าไม่ได้เข้าไปเป็นกลุ่มแรก
สาเหตุที่นายดนรานเข้าไปในโรงเรียนก็เพราะว่า
ตัวแฟนเขาเนี่ยบอกว่าเขาเป็นคนสั่งให้นายดนราน
เข้าไปห้ามกลุ่มรุ่นน้องที่กำลังก่อเหตุอยู่ในโรงเรียน นาย
นรามก็เลยเข้าไปนะครับ

ไม่ใช่ไปผสมโรงเพื่อก่อเหตุ
อีกทั้งนายดนรามยังเข้าไปช่วยน้องนักเรียนที่ถูกทำร้าย
ด้วยการพาไปล้างแผลพาไปหลบด้วยซ้ำ
สิ่งที่พูดขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
และเสียดายที่คลิปกล้องวงจรปิดไม่มีเสียง

เลยคิดว่าทุกคนไปรุมทำร้ายหมด

ส่วนเรื่องเสื้อ เห็นใส่เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
เสื้อที่กลุ่มพวกนี้ที่บุกมาจากงานบวชเข้ามาที่โรงเรียนเนี่ย

แฟนสาวของนายดนรามบอกว่าสั่งซื้อกันมาทางอินเทอร์เน็ต
ราคาตัวละหนึ่งร้อยหกสิบบาท
ทุกคนก็รวมกันสั่งเป็นจำนวนมาก
เป็นเสื้อแบบเสื้อธรรมดาที่เขาทำเป็นลายขาย
ไม่ได้ว่าโอ้โหอันนี้เราทำเป็นสัญลักษณ์ของเรา
ในการอวดอ้างบารมีความเก่งกาดในชุมชน

ถูกต้องก็จิ้มกันว่าอันนี้เอาตัวนี้
แล้วก็สั่งมาจะได้มางานบวชเพื่อน

ไม่ถึงครึ่งวันนะฮะเกิดเหตุเลย
เขาบอกว่าตำรวจติดต่อมาบอกว่า

แล้วถ้าเกิดใครยังไงเดี๋ยวจะแยกไป

ตัวเราก็บอกว่าเฮ้ยเธอทำอะไร
เธอไม่ได้ทำอะไรนี่รอก่อนสิ

เราบริสุทธิ์ใจเราไป

กลายเป็นว่าไม่ได้กลับบ้าน
เราเพิ่งไปถึงก่อนหน้าก่อนที่เขาจะเดินมาถึงประตูโรงเรียน

วิ่งขึ้นไป เพราะโดนลำตั้งใจจากหน้า
ไปช่วยทางห้องผอก่อน แล้วก็เห็นว่าข้างในมีคนห้ามหมดแล้วโดนลำก็ถอยออกมาตามในคลิปเลยนะ ในกล้องวงจรปิดเลยนะ ที่ตำรวจ
ไม่อยู่นะคะแล้วก็แต่ส่วนตัวเราอะจะวิ่งไปจะไปตามห้ามไอ้พวกทางนั้น ของเหตุการณ์เนี้ยคือเราไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีไม่ได้เข้าไปตั้งแต่วินาทีแรก ถูก คือแฟนเราตั้งใจที่จะเข้าไปเพื่อที่จะไปห้าม จริงๆเขาไม่ได้เขาไม่ได้จะเข้าไปด้วย
ผิดที่เราเองอะ เราอะเรียกให้เขาเข้าไปช่วยห้าม คือความจริงในพื้นที่ย่านเขตแถวๆเนี้ยนะ
ค่ะ เขาก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันถึงกลุ่มนั้นแก๊งนี้อืมเยอะแยะไปหมดอ่า
อย่างแก๊งเนี้ยที่รวมตัวกันที่งานบวช แล้วก็ไป บุก ทำร้าย โรงเรียน
นักเรียนในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์เนี่ยทั้งครูทั้งอาจารย์ด้วยเนี่ยอ่า
เป็นแก๊งของใครอะไรยังไงเนี่ยเขาก็โอ้โหเนี่ยบอกว่าต้องไปสืบประวัติกันดูอะไรแบบนี้
นะครับก็ไม่รู้แหละมันก็คงเหมือนกับทุกทุกที่อะนะ
มันก็มีกลุ่มนั้นแก๊งนี้นะครับแต่เอาเป็นว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
นายอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือว่าเสียโป้นะฮะนี่ฮะเดินทางมาที่สอนอบางขุนเทียน
อ่าที่ยี่สิบสี่คนก็ถูกคุมขังอยู่นะครับอ่าก็มากันโอ้โหเป็นร้อยอะ
อืมนะอ่าบอกว่าอยากจะมาดูหน้าผู้ต้องหาหน่อย
เพราะไม่พอใจที่แบบชอบโพสต์ลักษณะท้าทายต่อยตีกับคนอื่นในโลกโซเชียล
ค่ะ ตำรวจต้องบอกกลับเถอะ เดี๋ยววุ่นวายกันไปอีก เออ ใช่ อ่า

ก็เห็นช้าทั่วประเทศ เรามองว่าการกระทำ
น่าเกลียดมาก เสียเสียแบบเสียเลยอะน่าเกลียดมาก
ลวนลามผู้หญิงอย่างเงี้ยลวนลามเด็กนักเรียนมสองมสามที่เขากำลังจะสอบ อย่างเงี้ย แล้วเขาจะกล้าสอบ
มาลงลึกในรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสำหรับกรณีผู้ต้องหา
ที่ไปร่วมงานบวชแล้วก็เมากันจากงานบวชที่วัดสิงห์บุกเข้าไปโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
ทำร้ายรอปภคุณครูนักเรียนที่กำลังสอบแกดแพทกันอยู่เหตุการณ์นี้นะคะ
ในพื้นที่ของตำรวจสนบังขุนเทียน ยี่สิบสี่ คนที่เป็นผู้ต้องหา สี่ คนเป็นเยาวชน ยี่สิบ คนเป็นผู้ใหญ่
ทั้งหมดนี้โดนหกข้อหานักแต่มีหนึ่งในยี่สิบสี่คนที่โดนเจ็ดข้อหาก็คือนายเอกฝัย
ก็คือเพิ่มเติมไปข้อหาลวนลามอนาจารย์น้องนักเรียนหญิงไปหอมแก้มเขา
แล้วน้องนักเรียนหญิงเขาไปแจ้งความแล้วก็ชี้ตัวได้ว่าเนี่ยคนนี้ทำแน่

ก็นำตัวไปฝากขังต่อสารอาญาธนบุรีผลัดแรกสิบสองวัน
เพราะว่าการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จ
ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนอายุ สิบหกสิบเจ็ด ปี
ก็คุมตัวไปฝากขังที่สารเยาวชนและครอบครัวกลางถนนกำแพงเพชร
ตำรวจก็คุมตัวกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นผู้ใหญ่ออกจากโรงพักนะคะ
ผู้ต้องหาเขาก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือคุมตัวมาหลายคนเลยทุกคนก็ต่างพูดอะขอโทษอะไรแบบนี้ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอโทษผอขอโทษครูขอโทษนักเรียนขอโทษรอปภ.
รับว่าสิ่งที่ทำลงไปเกิดจากการเมา
แต่บางคนเขาก็พยายามปฏิเสธว่าเขาเข้าไปห้าม
เขาไม่ได้ไปร่วมก่อเหตุไม่ได้ไปร่วมทำร้ายร่างกายด้วย
ไปดูบรรยากาศในช่วงจังหวัดตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ
มีอะไรอยากพูดหน่อยไหมคะ ขอโทษครับ

ทีนี้หนึ่งในยี่สิบสี่คนโดนไปเจ็ด
ข้อหาเพิ่มไปหนึ่งข้อหาก็คือข้อหาอาณาจารย์เนี่ยนะคะ
ก็ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มแล้วก็จังหวะที่ควบคุมตัวเอกฝัยขึ้นรถไปฝากขังอะค่ะ
มีผู้ต้องหาอีกรายนึงนะคะเขาตะโกนพยายามจะบอกนักข่าว
ว่าคนที่ไปลวนลามเด็กไม่ใช่เอกฝัยอ่าแต่ชื่อว่าในตีครับ
ทีมข่าวก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เอกฝัยก็รับสารภาพกับตำรวจจริงๆอะค่ะ
ว่าหอมแก้มเด็กผู้หญิงจริงจริงแต่ตอนหลังเอกฝัยปฏิเสธนะอ่า
ตอนหลังกลับคำให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ทำครับทีเนี้ยพันธุ์ตำรวจเอกลือศักดิ์ดำเนินสวัสดิ
ผู้กำกับการสอนอบางขุนเทียนก็เลยบอกว่าแต่ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้น้องผู้หญิงที่เขาถูกลวนลามถูกหอมแก้ม
เขาเป็นคนชี้ตัวเองค่ะอืมเขายืนยันคนก่อเหตุเลยค่ะ
ว่าเขาจำหน้าได้เอกฝัยแน่แน่เป็นคนก่อเหตุครับ
พนักงานสอบสวนก็ร่วมสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพด้วย
ถึงจะมีการแจ้งข้อหาเอกฝัยเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
ก็คือกระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
โดยการขู่เข็นด้วยประการใดหรือใช้กำลังประทุษร้าย
โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้นะคะ
แต่ทีนี้นอกเหนือจากผู้ต้องหาทั้งยี่สิบสี่คนนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
อาจจะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกสามคน ครับ
คาดว่าเนี่ยวันสองวันนี้น่าจะได้
สำหรับหมายจับนี้นะคะแสดงว่ายังมีเหลือที่ยังมี
ยังไม่ยอมมามอบตัวใช่แล้วคิดว่าจะรอดอ่า
แต่เดี๋ยวโดนแน่นะคะ มีเพื่อนของนายเอกฝัย
คนหนึ่งนะฮะเขาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ
บอกว่าไม่เชื่อว่านายเอกฝัยเนี่ยจะไปหอมแก้มเด็กผู้หญิง
อืมบอกไม่จริงแน่นอน เพราะว่านายเอกฝัยไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
มีลูกตั้งสามคนแล้ว สื่อเขาเลยถามว่า
แล้วอยู่ในเหตุการณ์เหรอ ของผมไม่ได้อยู่ นี่ นี่นะ
อ่า ตักกะอันนี้ของเพื่อนเขานะ ขณะที่พนักงานสอบสวนนะครับ ค่ะ
ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาทั้งยี่สิบสี่คน
หกข้อหาด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะครับ
ข้อหาทั้งหมดของกลุ่มที่บุกเข้าไปในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
แล้วไปทำร้ายครูนักเรียนนะครับรอปภด้วยก็คือหนึ่ง
ร่วมกันบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยร่วมกันกระทำผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ข้อหานี้โทษจำคุกไม่เกินห้าปี ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
โทษจำคุกไม่เกินสามปีร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
โทษจำคุกไม่เกินสองปี ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นนะฮะ
อันนี้มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกพันบาท
มีข้อหามั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
ปรับไม่เกินหนึ่งพันบาท และข้อหาที่หก
คือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในศาสนสถานโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท ส่วนนายเอกฝัยหรือว่านายวัลลบนุษย์แฟง
ก็โดนไปอีกหนึ่งข้อหานะฮะคือกระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปี
โทษจำคุกสิบปีปรับไม่เกินสองแสนบาท อืมค่ะ
หลังจากที่ สอบสวนเรียบร้อยแล้วแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้ว
พนักงานสอบสวนก็นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังไว้ที่ศาลนะครับ
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเพราะเกรงว่ากลุ่มผู้ต้องหา
จะออกไปข่มขู่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วยังต้องสอบสวนพยานอีกสิบปากนะฮะรอผลการตรวจลายพิมพ์นิ้วมือ
ประวัติโทษของผู้ต้องหา ก็เลยขอคัดค้านการประกันตัวนะครับ
ซึ่งทางญาติพี่น้องของกลุ่มผู้ต้องหานะครับก็ได้ ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวกับศาล
เพราะว่าเดิมเนี่ยสารท่านก็พิจารณาคำร้อง
แล้วก็สอบถามผู้ต้องหาแล้วนะก็อนุญาตให้ฝากขังได้
ตามคำร้องของพนักงานสอบสวนที่คัดค้านประกันตัว
แต่ญาติเขายื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว จนกระทั่งเมื่อช่วงเย็นวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ประมาณสิบหกนาฬิกาเศษ สารพิจารณาคำร้องและพฤติการแห่งคดีแล้ว
ตามที่ญาติผู้ต้องหายี่สิบคนยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
สารเห็นว่าพฤติการตามคำร้องขอฝากขังของผู้ต้องหานั้น
บ่งชี้ว่าผู้ต้องหากับพวกไม่เคารพกฎหมายหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว
ผู้ต้องหากับพวกอาจก่อพยันตรายแก่พยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์
ทำให้เกิดความเสียหายแก่การรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวน
จึงไม่มีเหตุสมควรอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหา
จึงมีคำสั่งยกคำร้องก็คือไม่ให้ประกันตัว
ค่ะก็คุมตัวไปเรือนจำเลย ใช่คือท่านศาลท่านชี้เลยว่า
พวกนี้คือพวกไม่เคารพกฎหมายถ้าให้ประกันตัวพยานอันตรายแน่
มค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะนายวัลลบนุษย์แฟงหรือเอกฝัยเนี่ยนะคะ
เขาเป็นคนก่อตั้งคณะกระตั้วแทงเสือสิทธิ์หลวงพ่อขาวครับ
แต่ว่าทีนี้มีคณะกระตั้วแทงเสือคณะสิทธิ์วัดสิงห์อีกคณะหนึ่ง
เขาบอกว่าตอนนี้เขาเดือดร้อนมากกระแสโซเชียลนึกว่าเขาไปเกี่ยวด้วย
แต่ของเขาก็ไม่ใช่เขาบอกของเขาเป็นคณะสิทธิ์วัดสิงห์ครับ
ของเอกฝัยเนี่ยเป็นสิทธิ์หลวงพ่อขาวเขารู้จักกันอยู่ในวงการเดียวกัน
แต่เขาไม่เกี่ยวเจ้าของคณะกระตั้วแทงเสือคณะสิทธิ์วัดสิงห
นายภัยศาลสุวรรณชัยอายุสี่สิบสามปี
ก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอบางขุนเทียนค่ะ
เขาบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุคณะสิทธิ์วัดสิงห์ของเขาเนี่ย
ไม่ได้รับงานไม่ได้ไปเข้าร่วมแสดงในงานแห่นาคอุปสมบท
มีแค่คณะของนายเอกฝัยก็คือคณะสิทธิ์หลวงพ่อขาว
ไปร่วมงานแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่โลกโซเชียลเนี่ยเข้าใจผิด
อืมมาเหมารวมว่าคณะสิทธิ์วัดสิงห์ของเขาเนี่ย
เกี่ยวด้วยนายภัยศาลเขาก็เลยบอกว่าตอนเนี้ย
ตัวเขากับครอบครัวเดือดร้อนนะเขาถูกคุกคาม
เพราะว่าคืนวันเกิดเหตุช่วงกลางดึกครอบครัวของเขา
ลูกศิษย์ลูกหาเขาเป็นสิบคนนั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อยู่ดีมีคนร้ายสองคนใช้รถจักรยานยนต์
ไม่เห็นยี่ห้อไม่เห็นสีไม่เห็นรุ่นนะขี่มาจอดหน้าบ้าน
แล้วคนซ้อนท้ายใช้ปืนยิงใส่นัดนึง
แล้วก็เร่งเครื่องหลบหนีไปเขาก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
เกี่ยวกับที่กระแสโซเชียลนึกว่าคณะเขาไปเกี่ยวด้วยหรือเปล่า
เขาไม่รู้แต่ว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเขาบอกหลบกระสุนกันจ้าละวันนะคะ
โชคดีไม่โดนใครแล้วกระแสสังคมก็โจมตีคณะเขาด้วยอะตอนนี้มันเป็น
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับทางวัดและทางโรงเรียนอยากจะให้ตำรวจติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีด้วย
เพราะตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วนะคะอืมก็
ตอนนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้

ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย
จากท่านผอโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ถูกทำร้ายจนแบบจมูกหักจมูกแตกนะ
มีน้องนักเรียนถูกทำร้ายถูกอนาจารย์
มีคุณครูอีกคนนึงก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
ค่ะเป็นครูพละ ค่ะ ใช่เนี่ยฮะครูหนุ่ย
ก็มีข่าวว่าครูหนุ่ยเนี่ยนอกจากจะเจ็บหนักแล้ว
ก็ยังถูกไอ้พวกที่เข้าไปทำร้ายเนี่ยหาว่าหกล้มเอง
วิ่งหนีแล้วหกล้มเอง แถมครูหนุ่ยเองก็ยังไม่ได้บรรจุ
อะไรก็ไม่ได้นะครับวันนี้ครูหนุ่ย
ก็คือนายฉัตราพัฒนามจันดีนะครับ
ซึ่งตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะฮะก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวของไทยรัฐทีวี
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับครูหนุ่ยบอกว่า
วันที่เกิดเหตุก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่เด็กกำลังสอบแกดแพทย์กันอยู่ที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์นะครับ
ขณะที่กำลังทำหน้าที่คุมสอบอยู่ ได้ยินเสียงโวยวายก็เลยเดินออกมาดู
แล้วก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นบุกเข้ามาในสนามสอบ ก็พยายามออกไปพูดคุย
อธิบายให้กลุ่มวัยรุ่นที่บุกเข้ามาใจเย็นลง
เนื่องจากตอนนั้นครูหนุ่ยก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันคือเรื่องอะไร
เข้ามาเรื่องอะไรอันนี้ยังไม่รู้เลยรู้แค่ว่าไม่พอใจแล้วก็บุกเข้ามา
แต่ไม่เป็นผลกลุ่มวัยรุ่นไม่ฟังนะฮะ
ก่อนที่กลุ่มผู้ชายพวกนี้จะลงมือก่อเหตุทำร้ายครูหนุ่ยก่อนเลย
ด้วยการรุมชกต่อยค่ะแล้วก็ยกเก้าอี้ไม้มาฟาดใส่ด้วยโอ้โห
ครูหนุ่ยล้มลงไปกับพื้นซึ่งตอนนั้นจำหน้าตาวัยรุ่น
คนที่ลงมือไม่ได้ที่เอาเก้าอี้มาฟาดเนี่ยรู้แต่ว่าดัดฟัน
แล้วก็มีหลายคนที่เข้ามารุมต่ออีกแม้ว่าจะพยายามพูดขอให้หยุด
พยายามร้องขอชีวิตแล้วแต่กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ก็ไม่หยุด
เห็นแล้วว่าเรามีปัญหาเพื่อนเขาก็ กูเข้ามา ก็กูกัน ก็วันนี้นะครับ
หลังจากที่กลุ่มผู้ต้องหาถูกตำรวจแจ้งข้อหาดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็มีการออกมากล่าวขอโทษสังคมถึงสิ่งที่ทำลงไป
โดยบอกว่าเมาสุราอะไรพวกนี้ทำให้ขาดสติ
หนุ่ยบอกว่าส่วนตัวก็ดีใจนะที่กลุ่มผู้ต้องหาพวกนี้
รับผิดกับสังคมสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
โดยส่วนของตัวเองไม่รู้สึกติดใจเอาความอะไร
ให้อภัยกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามคดีความ
ใจอะไรครับก็คือให้อภัยครับเพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนมีอารมณ์เขาอาจจะโกรธของเขามาแต่ ที่เขา มาทำร้ายเขา
ของคือเขาขาดสติด้วยน้ำเมาด้วยสุราเราเราก็เข้าใจเขาก็ทุกคนก็ผิดพลาดกันได้แต่ว่า เราเราไม่ได้ติดใจอะไรครับ ให้ให้อภัยครับให้อภัย ให้อภัยไหม เนี่ยค่ะคุณหนุ่ยยังเจ็บอยู่เลยดูสิเนี่ย ก็ปวดแขนขวานะ
เฝือกก็ยังเจ็บแผลมีแผลห้อเลือดด้วยนะคะ
ก็ตอนนี้ถือว่าอาการดีขึ้นนะคะครูหนุ่ยก็ชี้แจงถึงประเด็นที่ทางญาติ
ชาวโซเชียลก็เลยสอบถามกันเยอะเป็นห่วงครูหนุ่ยนะคะ
หนุ่ยก็ชี้แจงว่าคือชื่อของครูเนี่ยยังไม่ได้ถูกบันทึกในระบบประกันสังคมตามเงื่อนไข
ก็เลยไม่สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้
แต่ตอนนี้กระทรวงศึกษาธิการและสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาลแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีทางต้นสังกัดนะครับช่วยดูแลแล้วก็สทศ ที่เป็นฝ่ายจัดสอบแกดแพดนะครับก็ จะเข้ามาดูแลให้ครับ ใช่ เขาพูดแล้วว่าเขาจะรับผิดชอบรับปากก็ ของทางกระทรวง ศึกษาธิการ
สิ่งที่ครูหนุ่ยบอกว่าห่วงที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องของสภาพจิตใจของนักเรียนนะฮะ
แล้วก็ความปลอดภัยของบุคลากรในโรงเรียนเพราะว่าขนาดสถานที่ราชการเนี่ย
ยังมีคนบุกเข้ามาทำร้ายขนาดนี้ก็เลยอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนนะครับ
ครูหนุ่ยนี่ก็เพิ่งอายุยี่สิบกว่านะฮะจบมาจาก สาขาวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา
คณะพระศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธเมื่อปีห้าเก้า
เคยเป็นครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาสอนฟุตบอลกับฟุตซอลนะ
ที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา เขตทวีวัฒนากรุงเทพ
แล้วก็ย้ายมาสอนที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ในวิชาภระศึกษาและสุขศึกษา
อันนี้ทางสทศนะครับท่านผู้อำนวยการสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ
นางสิริดาบุรชาติก็ฝากแจ้งนะฮะว่าเดิมเนี่ยที่จะให้จัดสอบให้ใหม่
กับเด็กนักเรียนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ ตอนที่สอบแกดแพทย์กันอยู่
จะให้สอบใหม่เป็นกรณีพิเศษ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ย ขอเลื่อนเป็น วันที่ห้ามีนาคมแทน
คือให้แจ้งภายในยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์อ่าใช่ใช่
สอบห้ามีนาคมบอกตั้งแต่เมื่อวานว่าเออสอบห้ามีนาคมนะสอบใหม่นะคะ
สถานที่ เปลี่ยนสถานที่เดิมจะให้สอบที่เดิม ใช่
ให้เปลี่ยนไปสอบที่ สนามสอบโรงเรียนบางประกอบวิทยาคม
แต่ต้องแจ้งภายในยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะ น้องที่ต้องการสอบใหม่นะครับ ใช่ค่ะ
ที่คิดว่าโอ้โหนั้นเราได้รับผลกระทบเยอะ
หรือใครไม่อยากสอบใหม่เอาผลสอบเดิมของวันนั้นก็ได้นะคะ
แล้วแต่ความประสงค์ของน้องนักเรียน
แต่สอบใหม่ไม่ต้องกลัวนะเขาใช้ข้อสอบใหม่นะ
เขาทำใหม่หมดนะคะส่วนเรื่องของงบประมาณในการจัดสอบใหม่
แล้วก็ทางสทศบอกว่าจะมีการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหา
ฟ้องเรื่องค่าเสียหายทางแพ่งแต่ว่าทางสทศบอกว่ายังไม่ได้ระบุตัวเลขออก มาสิบแปดล้านมันเป็นแค่ในกระแสโซเชียลนะคะ ตอนนี้เน้นเรื่องของน้องๆนักเรียนก่อนจัดสอบใหม่อะไรให้เสร็จสรรพก่อน เรื่องทางแพ่งเดี๋ยวให้ฝ่ายกฎหมายดูแล นะคะ ทีนี้ค่ะนายกรัฐมนตรี ของแพ่งใช่ไหม ครับ อืมครับ อืม
ในโลกโซเชียลตั้งแต่เมื่อวาน นะคะพูดถึงเหตุการณ์นี้แล้วก็วันนี้ก็พูดด้วย ครับ
เพราะว่าวันนี้ผู้ต้องหาถูกจับดำเนินคดีแล้ว
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าหลังจากนี้ต้องเข้มงวดเรื่องกฎหมายอย่างเต็มที่
ไม่ว่าจะเป็นพวกยกพวกตีกันยกพวกทะเลาะวิวาสใช้อาวุธบนท้องถนน
กระทบกระทั่งกันอะไรแบบนี้ต้องดูให้เข้มงวดมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
แล้วเมื่อถูกจับ ไอ้กลุ่มผู้ต้องหาเหล่านี้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ
มีการสอบสวนดำเนินคดีสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปกำกับดูแล
เพิ่มบทลงโทษเรื่องของการดื่มสุรารวมถึงค่านิยม
ส่งเสียงดังก่อความรำคาญในวัดเนี่ยอันนี้ต้องเข้มงวดมากขึ้น
ทุกฝ่ายต้องช่วยเหลือกันไม่รบกวนซึ่งกันและกัน
ร่วมกันสร้างจิตสำนึกที่ถูกต้องจะได้ไม่เกิดความวุ่นวายในสังคมค่ะ
ลงโทษแล้วจับแล้วดำเนินคดีแล้วมาทั้งหมดอะผมก็ได้สั่งการบอกให้ให้ใช้กฎหมายให้เต็มที่ ในเคสแบบนี้ไม่ว่าจะ ตีโรงพยาบาลยิงใช้อาวุธในโรงพยาบาล นะบนถนนหนทาง นะหรือลักษณะแบบนี้นะที่สร้างผลกระทบกับสังคมเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย นะทุกประการ
นะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องลงไปแก้ปัญหานะครับ
โดยเฉพาะเรื่องการดื่มเหล้าในวัด นะค่านิยมการ การบวชการเปิดเสียงเครื่องเสียง
ในงานบวชโทรไปสงสารอะไรเราก็เข้าใจทั้งสองพวกอะนะ
แต่อันนี้มันต้องอยู่ไม่เกินเลยซึ่งกันและกันที่คนหนึ่งเด็กมันจะสอบ
ใช่ไหมก็ต้องดูที่ว่าเขาทดสอบเป็นไงมันรบกวนเขาหรือเปล่า
มันก็ต้องมีที่เขาเรียกว่าจิตสำนึกไง
ส่วนใหญ่เราขาดจิตสำนึกกันมันก็เลยวุ่นวายไปหมดสังคมอะเนาะ
อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมอยากจะชี้แจงนะ
เรื่องของการเมาเนี่ยมันสำคัญนะเพราะว่าหลายหลายเหตุการณ์ที่เราเล่าข่าวไปเนี่ย
ก่อเหตุเพราะเมาอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมาก ใช่ครับ
แล้วคนอายุน้อยดื่มเหล้าเมาแล้วก่อเหตุร้ายเนี่ยเยอะจริง
ทีนี้ค่ะจากเหตุการณ์นี้นายธีรพัฒน์คหะวงผู้ประสานงานเครือข่ายเยาวชนป้องกันนักดื่มหน้าใหม่
พร้อมด้วยเครือข่ายนักกฎหมายเพื่อเด็กและเยาวชน
รวมถึงกลุ่มนักศึกษาจากสถาบันต่างนะคะสามสิบกว่าคนนะคะ
ก็ยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดามีข้อเสนอแบบนี้นะคะ
ข้อแรกอยากจะให้ตำรวจเร่งดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดกฎหมายในเหตุการณ์นี้ให้เร็วที่สุดเพราะเป็นคดีอุกชะกัน
สังคมให้ความสนใจมิอยากให้เป็นเยี่ยงอย่างอยากจะให้ศาลลงโทษสถานหนักอยากจะให้ตำรวจมีมาตรการคุ้มครองผู้เสียหายและพยานเพราะกลุ่มผู้ก่อเหตุมันเยอะมากแล้วก็เป็นคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ข้อเสนอข้อที่สองค่ะขอให้ตรวจสอบการดื่มสุราในบริเวณวัดเข้าข่ายผิดกฎหมายโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
เรียกร้องผ่านไปยังกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อยากจะให้จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปเยียวยาฟื้นฟูจิตใจนักเรียนและครอบครัว
ที่เป็นผู้เสียหายเป็นการด่วน
โดยเฉพาะน้องผู้หญิงที่ถูกคุกคามในทางอนาจารย์
ข้อเสนอข้อที่สี่นะคะขอวิงวอนให้ประชาชนจัดงานบวชงานบุญด้วยสติ
หลีกเลี่ยงการมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ อืม อืม คือผมเชื่อว่าทุกคนก็ รู้สึกแบบนี้แหละใช่ไหม คือการจัดงานบวช คือเป็นการบวชพระนะเป็นการสร้างบุญ อ่าคือต้องมีเครื่องเสียงดังๆต้องกินเหล้า ต้องแบบอึกทึกครึกโครมเหรอค่ะ จริงๆคืองานบุญ อืม